ท่านผู้ชมครับเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางกลางทะเล
เมื่อสิบแปดธันวาคมที่ผ่านมานะครับทะเลแถวประจวบนะฮะ
ยังมีผู้สูญหายที่ต้องค้นหาอีกสิบเอ็ดกำลังพลนะครับ
ล่าสุดทางกองทัพเรือเนี่ยตั้งคณะทำงานขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ
มีอยู่สองคณะนะครับเป็นคณะอนุกรรมการนะครับ
คณะทำงานสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อหาสาเหตุที่ทำให้เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
แล้วก็คณะทำงานสอบสวนข้อเท็จจริงหลังจากที่มีขั้นตอนการสละเรือใหญ่แล้วเนี่ย
มีการช่วยเหลือกันแบบไหนอย่างไร พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์
ผู้บัญชาการทหารเรือให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับบอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางกองทัพเรือพร้อมช่วยเหลือเยียวยาทางญาติของกำลังพลที่เสียชีวิตทุกราย
ส่วนเรื่องการค้นหากำลังพลที่ยังศูนย์หาย จะดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง
และมีการกำชับเจ้าหน้าที่ให้ค้นหาร่างที่ยังไม่พบ
อย่างสุดกำลังแต่ต้องอยู่ในขอบเขตของความปลอดภัย

เราไม่สามารถที่จะ ช่วยชีวิตเขาได้นะครับ
แม้ว่าจะใช้สรรพกำลังอย่างสุดความสามารถ
ในการที่จะตามหา แล้วก็ช่วยเหลือเขานะครับ